เรื่องต่อไปนี้ไม่ขับได้อย่าขับเลยนะคะถ้าคุณดื่มมา
คือมันมีเหตุการณ์รถคันนึงอะค่ะ
ขับพุ่งเข้าไปในลานจอดรถมอเตอร์ไซค์
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเขายืนอยู่ที่รถ
โอ้โหดีนะเขาตั้งสติทันไม่งั้นเนี่ย

เอาเอา ดูอีกทีเห็นคนไหมคะเราทำลูกศรไว้ให้

เนี่ยแล้วกวาดไปเลยไปจนสุดทางเลยอะค่ะ
โอ้โหนี่ภาพกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้นะคะ

พุ่งเข้ากลางลานจอดมอเตอร์ไซค์แบบไม่คิดหน้าคิดหลังเลยค่ะ
พุ่งชนเป้าหมายอย่างเดียวเลยจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้ค่ำวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ
เป็นลานจอดรถของเคหะชุมชนบ้านเอื้ออาทร

อยู่ในอำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
มอเตอร์ไซค์ที่โดนหนักเลยเนี่ย
ก็มีอยู่เก้าคันนะคะโดนกวาดเรียบ
ทะเบียนคอนเก้าสามหกหกกรุงเทพ
ผู้ชายคนที่เขารอดแบบเส้นยาแดงผ่าแปด

ตอนแรกก็นึกว่าเออเดี๋ยวคงเลี้ยวขวาหักเลี้ยวขวาไป ที่ ครับ
ได้พุ่งตรงมาหาผมแบบลิ้วมาเลยอะดีนะพอ
ผมตั้งสติได้นี่วิ่งหนีก่อนเลยอันดับแรก ส่วนรถเหรอไม่ต้อง

พี่มนตรีจันทมุทรอายุสี่สิบแปดปี

ตำรวจก็เลยนำตัวพี่แกไปสอบสวนที่โรงพัก
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
ปรากฏว่าเกินร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ

เท่ากับพี่เขาดื่มแล้วขับมานั่นแหละ

เป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
เดี๋ยวต้องมีการนัดมาชดใช้กัน